คุณผู้ชมไปดูหนึ่งเรื่องราวที่น่าจะเป็นความรู้สำหรับเราหลายคนนะคะ
กับกรณีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับห่วงจุ้ย
บางคนบอกหม้อแปลงไฟฟ้านี่นะมันจะทำให้สุขภาพเราไม่ดี
ถ้าบ้านไหนมีหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านอะ

ครอบครัวนี้สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยมีปัญหากัน
จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรไปติดตาม
ละครสนุกกับสินแสสาตราค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ยิงเอาแล้วโอ้โหแบบนี้น้อย
เล่นแต่เกมงานบ้านไม่ช่วยภรรยาทำเดี๋ยวจะโดน
มีเล่นละครนอนป่วยซะด้วย วันนี้ไม่สบายอีกแล้วเหรอ ใช่จ้ะแม่โอ้โหพ่อนี่รู้สึกเหมือนโอ้ ปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่
ได้ผ่อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหาร
ไม่ย่อย ลิ้นก็ก่อยทานอาหารไม่อร่อย

เพาะกระดูกก็เปราะฟันก็ปวดโอ้โหเป็นประหลวดในลำไส้โอ้โหเวลาหายใจนะเจ้าแม่ก็เหม็นเหม็น
โอ้โหเวลาอาเจียนเนี่ยวิ่งเวียนทุกวันเลยจ้ะแม่
เยอะขนาดนี้เนี่ยหมอคนไหนจะช่วยพี่ได้ล่ะครับ

ตายเลยไหม ตายเลยไหม

ถ้าพ่อตายอะนะแม่เนี่ยคงเหงาเหงามากเลยเนาะ
เหงาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็มีผัวใหม่

แม่เนี่ยชอบพูดเล่นตลอดเลย พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าป่วยจริงหรือว่าป่วยปลอมไง

คนป่วยอะไรกระดี้กระด้าเชียว
แต่พ่อพูดจริงๆนะแม่ พ่อว่านะเป็นเพราะไอ้เสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราแน่ๆเลยเนี่ย
เหรอหม้อแปลงเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเนี่ยนะ
แม่ดูสิ มันอยู่ใกล้บ้านเราขนาดเนี้ย
พ่อว่านะกระแสไฟเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของพ่อ
ไม่งั้นนะพ่อไม่เจ็บปวดออดแอดแบบนี้หรอก

เออ ไม่ใช่ว่าหาเรื่องจะไม่ช่วยแม่ซักผ้าใช่ไหม
ตอนแรกก็อยากจะเชื่อแต่เล่นซะใหญ่รัชดาลัยขนาดนี้เนี่ยจะเชื่อลงดีไหมล่ะครับ
เนี่ย แบบนี้มีทางเดียว ที่จะต้องรู้ให้ได้ว่าป่วยเพราะเสาไฟฟ้าจริงหรือเปล่า

ว้ายตายแล้วเงินของใครเนี่ยอยู่ในตะกร้าผ้า
ดีนะไม่เอาไปซักซะก่อนโอ้ ย แม่

ว่าแต่ความเชื่อที่ว่ามีเสาไฟฟ้า
ที่มีหม้อแปลงขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้าน

สินแสครับช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยนะครับ

จะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายอย่างไร
ส่วนมากจะมีความเชื่อหรือเราได้ยินอยู่เสมอว่า
เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านแล้วจะส่งผลร้ายนะครับ
ซึ่งจริงเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
เสาไฟฟ้ามันจะมีแบ่งแยกได้ทั้งหมดอยู่สองชนิดนะครับ
ก็จะมีทั้งเสาไฟที่เป็นเสาที่โยงสายเฉย
ในส่วนของเสาไฟที่โยงสายเฉย
ไม่ได้มีผลใดต่อพลังงานฮวงจุ้ยเลย
ส่วนที่จะส่งผลก็คือเสาไฟที่มีหม้อแปลงไฟนะครับ
สำหรับบ้านหรือตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด
เสาไฟฟ้าที่เป็นหม้อแปลงไฟ
ถ้าอยู่ใกล้ห้องนอนของใครห้องนอนนั้นจะส่งผลที่ไม่ดีครับ
มีอาการเวียนหัวอาเจียนหรือว่าบ้านหมุน
แสดงว่าเราได้รับผลกระทบจาก
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกมาจากหม้อแปลงไฟ
อุปกรณ์ฮวงจุ้ยทุกชนิดบนโลกใบนี้
ไม่สามารถกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้เลย
วิธีการแก้ที่ถูกหลักที่สุดก็คือ

แล้วตำแหน่งชั้นสามอยู่ใกล้หม้อแปลงไฟที่สุด
แล้วเรามีอาการคลื่นไส้อยู่เป็นประจำ
โดยอันดับแรกเราต้องย้ายที่นอนให้อยู่ไกลหม้อแปลงไฟให้มากที่สุดนะครับ
สมมติว่านอนตรงมุมนี้แล้วหม้อแปลงไฟอยู่ตรงนี้
เราก็ย้ายมุมนอนเราไปอยู่ให้ไกลที่สุด
หรือถ้าเราห้องนอนเรามีระเบียง
ให้เราเอาต้นไม้กระถางต้นไม้มามาตั้ง
เพื่อช่วยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ให้สังเกตด้วยตัวเองว่าตั้งแต่ทำแล้วอะไรส่งผลที่ดีขึ้น
ซึ่งจริงแล้วเราต้องยึดหลักแห่งความเป็นจริงนะครับ
ดังนั้นจำไว้ว่าอุปกรณ์ฮวงจุ้ยทุกชนิดบนโลกใบนี้
ไม่สามารถกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆได้เลย
วิธีทำได้อย่างเดียวคือย้ายให้ไปอยู่ไกลที่สุด
หรือไม่ก็หาฉนวนมากันนะครับ